ดูเรื่องราวสีสันของโรงเรียนที่มีแต่นักเรียนไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูคณะครูกันบ้าง
การแข่งกีฬาแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้พละกำลัง
และความเข้มแข็งความอดทนมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูลีลาการแข่งขันของคุณครูกันค่ะ
ตลอดข่าวขำเรื่องสุดท้าย
เราพุ่งเป้าไปกันที่จังหวัดอ่างทอง
ที่นี่นะครับเขามีการแข่งขันกีฬาสีของเหล่าคณะครู
เพื่อสร้างความสามัคคีกันล่ะครับ
อ้าวเริ่มกันที่ชักเกยอร์กันก่อนล่ะครับ
หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุย
ระวังครับไงล้มลุกคลุกคลานอย่างนั้นล่ะครับแหม
ความทุ่มเทเนี่ยชนะเลิศแต่ข้อเข่าเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้นะครับ
ต่อกันที่กีฬาไฮไลท์ของงานนี้เลยครับ
กับว่างสากกระเบือไกล

สงวนสิทธิ์ให้เป็นครูผู้หญิงเท่านั้น
ก่อนคว่างนะครับเขาก็จะต้องชุบแป้งแบบนี้กันก่อน
ชุบเสร็จก็คว่างเลยจ้า
แรงเหวี่ยงดีกันทุกคนจริงครับ
งานนี้เนี่ยคุณพ่อบ้านมีร้อน
หนาวกันแน่นอนครับ
บอกเอาไว้ก่อนเลยนะคุณพ่อบ้าน

หัวกระจายแน่เลย
กีฬาอะไรเนี่ยแข่งคว่างสาก
แล้วนี่ดูคุณครูคนเมื่อครู่นี้ลงไปมือยังติดเชือกอยู่เลย

ประธานในเต็นต์เมื่อสักครู่วิ่งหนีหมดแล้ว

สุขภาพหัวน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่

ที่โดนไปนี่กระโหลกยุบเลย

แต่ก็คือเขาก็เหมือนทำอุปกรณ์มาเพื่อการแข่งขันอะไรแบบนี้นะคะ

เป็นการแข่งขันกีฬาฮาเฮของคณะครูที่สนุกสนานมาก
ไม่ใช่มีแต่นักเรียนนะที่เขาสนุกกับการแข่งกีฬา
คุณครูก็สนุกเหมือนกันและเอาจริงเอาจังกันมาก
ถึงขั้นที่ว่า อย่ากลับบ้านดึกนะคุณพ่อบ้าน
ใช่มีแรงบันดาลใจในการเล่นกีฬาชนิดนี้มาก